ถามคุณสองคนดีกว่านะคะว่าปีหน้าปี๒๕๖๗มีแพลนอะไรบ้างยังไงบ้าง

แล้วก็อ้าวจริงเหรอเนี่ย
คือเมื่อวานนี้นะคะว่าที่เจ้าสาวคุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยค่ะ
เปิดตัวธุรกิจใหม่นะคะเรียกว่าทำงานจนนักข่าวแซวว่านะคะ

เขาจะแต่งวันที่สิบหกธันวาคมนี้ไง
ซึ่งว่าที่เจ้าบ่าวนะคะก็แวะเวียนมาให้กำลังใจพร้อมดอกไม้ช่อโตด้วยนะคะ
ซึ่งเขาก็มาพูดถึงเรื่องงานแต่งวันที่ สิบหก นี่แหละค่ะ
เขาก็บอกว่าธีมสีของงานเนี่ยจะเป็นสีชมพู
เพราะว่าคุณเมย์เนี่ยชอบจริงคุณเมย์เขาชอบอีกสีเป็นสีเขียวนะคะ
เพราะว่าบิ๊กชอบอะไรเงี้ยค่ะก็เถียงกันไปมาอยู่นะคะอ่า
ชุดเจ้าสาวเนี่ยไม่มากไม่มายนะคะมีประมาณหกชุดด้วยกันนะคะ
ปกติเรื่องทายาทเนี่ยก็จะอัปเดตตอนแถลงข่าวงานแต่งนะคะ
แต่เมื่อวานนี้ค่ะคุณเมย์อัปเดตให้ทันใจเลยว่า
อยากมีลูกปีหน้าเพราะว่าจะได้เกิดปีเดียวกับว่าที่สามี

เนี่ยเขาเกิดปีมังกรเขาก็เลยอยากได้ปีมังกรด้วย
ก็อาจจะพยายามลองดูแต่จะได้หรือไม่ได้กันก็แล้วแต่แล้วแต่เลยล่ะค่ะ
คิดว่าถ้าธรรมชาติได้ก่อนน่าจะดีที่สุดครับ
แต่นอกจากนั้นก็ขอให้แบบเดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่ง

เตรียมพร้อมจะเป็นคุณแม่เลยใช่ไหมคะ

ยังไม่ได้เป็นเจ้าสาวเลยเป็นคุณแม่เดี๋ยวอาจจะข้ามสเต็ปไปครับ
เพิ่งได้ฟังเสียงว่าที่เจ้าบ่าวเนาะ ใช่

ทำงานเขาบอกว่าทำงานเหมือนร้อนเงินทั้งที่แบบว่ารวยอยู่แล้วมันจะยิ่งรวยเข้าไปใหญ่นะคะ
แล้วก็เดี๋ยวแบบหลังจากนี้ก็คือแต่งงานปุ๊บก็พร้อมเปิดอู่ปั๊บแหละ
ก่อนที่จะมีเบบีมันก็ต้องสร้างความมั่น
เขาเรียกอะไรมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงก่อน

อยากเห็นนะว่าหกชุดของเจ้าสาวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ต้องปังแน่นอนงานนี้ต้องเป็นอีกหนึ่งงานที่ใหญ่แน่นะคุณผู้ชมนะ